เขาจัดให้มีการแข่งขันกว่า ยี่สิบ ชนิดกีฬานะครับ
ซึ่งทางเจ้าภาพได้จัดห้องพักสำหรับสื่อมวลชน
เพื่อรองรับการทำงานและอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะครับ
ติดตามรายงานนี้นะครับจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ในส่วนของสื่อมวลชนในมณิลาที่มีกีฬายอดฮิตแข่งขันทั้งฟุตบอล บาสเกตบอล แบดมินตัน รวมไปถึงวอลเลย์บอล
เจ้าภาพฟิลิปปินส์ก็ได้จัดสรรห้องทำงานของสื่อมวลชน
เพื่อรองรับการทำงานของสื่อทั่วทั้งอาเซียน
ภายในห้องสื่อมวลชนก็จะมีทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งเรียงราย
รอการใช้งานรวมไปถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
สำหรับเช็คโปรแกรมและผลการแข่งขันได้อย่างรวดเร็ว
และยังมีบริการอาหารว่างนานาชาติพร้อมเครื่องดื่มไว้บริการครบครัน
รวมถึงจัดสรรพื้นที่ให้สื่อมวลชนได้พักผ่อนชั่วคราวด้วย
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เหนื่อยล้าจากการเดินทางนะครับ
ก็จะมีเก้าอี้ที่จัดไว้ให้สำหรับสื่อมวลชนได้พักผ่อนนะครับ
บรรยากาศสะดวกสบายครับแล้วก็สามารถมานั่งได้เลยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ
มวลชนที่ต้องการใช้งานครับเพียงแค่แสดงบัตรสื่อมวลชนที่หน้าห้อง
ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ทันที
โดยเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบ นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาของทุกวัน
นับว่าเจ้าภาพได้อำนวยความสะดวกสื่อมวลชนอย่างเต็มที่
เพื่อรายงานข่าวมหากรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวอาเซียน
ให้กลายเป็นความทรงจำที่งดงามตลอด สิบแปด วันของการแข่งขัน
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ล่าสุดนะครับก็คุณวิรวิทย์ผู้สื่อข่าวของเรา